เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ย
รอฟังอัปเดตอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับ แปด พรรคร่วม
คือพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมีการประชุมกันวันนี้วันอาทิตย์ถูกไหมคะ
แปลว่าพรุ่งนี้คือวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
สมรภูมิที่สองกำลังจะเกิดขึ้นในวันพุธที่สิบเก้ากรกฎาคม
ในการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองนะคะ
วันนี้ก็ได้สัมภาษณ์ทางฝั่งพรรคเพื่อไทยเนาะ
มีข้อมูลจากภักดิ์เพื่อไทยออกมาประปรายเหมือนกัน
คนแรกค่ะแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยคุณเศรษฐาทวีสิน
พอดีวันนี้นักข่าวเราก็ไปดักรอเจอที่พักกันนะคะ

นี่นักข่าวคนไหนเนี่ยไปปล่อยข่าวว่า
เพื่อไทยจะเสนอชื่อผมแทนชื่อพิธาในการโหวตนายกรอบสอง
ในพักเอ่ยกรรมการบริหารพักเอ่ย
ไม่มีใครเคยพูดถึงเรื่องนี้เลย
คุณรอให้เขาประชุมกันพรุ่งนี้ก่อนทั้งแปดพักร่วม

ตอนนี้เนี่ยจุดยืนยังเหมือนเดิม
นั่นก็คือเพื่อไทยจะอยู่ในพักร่วมแปดพัก
และพร้อมจะสับสนุนคุณพิธาจนสุดทาง
รอฟังข้อสรุปพรุ่งนี้ดีกว่า
พร้อมที่จะเคารพการตัดสินใจของแปดพักร่วม
แล้วก็ให้กำลังใจคุณพิธาในฐานะเพื่อนฝูงกันด้วย
แล้วก็ย้ำนะคะว่าก็มีหน้าที่ดูแลนโยบายด้านเศรษฐกิจ
พร้อมที่จะเดินหน้าหารือเรื่องแผนกระตุ้นเศรษฐกิจต่าง

เลือกตั้งผ่านมาสองเดือนกว่านี่ยังไม่ได้นายกเลย
ประชาชนเอือมแย่แล้วมั้งเนี่ย
ไปว่าเราก็พยายามเราอยู่ใน พรรคร่วมแปดพรรค
ที่จะสนับสนุนดีๆสนับสนุนคุณพิธาจนสุดทางนะครับ
เรื่องของการเมืองเรื่องของบ้านเมืองก็

พรรคพวกเพื่อนฝูงกันทั้งนั้นนะครับก็คงเป็นการ
เป็นการส่งขวัญและกำลังใจให้กันนะครับ
ส่วนนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพักแล้วก็หนึ่งในทีมเจรจาของเพื่อไทยเอง
ก็บอกตรงกันนะคะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อสรุปอะไรออกมาทั้งนั้นแหละ
เรื่องจะเสนอชื่อคุณพิธาในวันที่ สิบเก้า หรือว่ายังไง
เดี๋ยวรอหารือแปดพักร่วมพรุ่งนี้ก่อนแล้วก็พร้อมเปิดทาง
ที่บอกว่าก้าวไกลออกมาพูดว่าพร้อมที่จะเปิดทางให้เพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาล
ถ้าวันที่สิบเก้านี้คุณพิทาโหวตไม่ผ่านน่าจะเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนมากกว่า
เพราะว่าในเรื่องนี้มันก็ยังมีความเห็นต่างกันอยู่เยอะ
ข้อสรุปก็ยังไม่ได้ออกมาเพราะตอนแรกเขาบอกว่ายังไงนะ
เขาจะได้ข้อสรุปกันวันที่ สิบแปด ใช่ไหม แล้วพรุ่งนี้จะประชุมพรรคร่วม แปด พรรคก่อน
ย้ำว่าการโหวตครั้งที่สองเนี่ยเสียงสวสำคัญมาก
ครั้งแรกก้าวไกลเองเนี่ยก็พูดเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าเสียงถึงได้แน่นอนยังไงก็ได้
แต่พอถึงเวลาโหวตจริงเนี่ยตัวเลขที่ออกมาทำเขากังวลเหมือนกันนะ
เพราะเส้นทางไปสู่ตัวเลขสามร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ยคือมันยังอีกไกลเลยล่ะ
เพราะฉะนั้นในวันที่สิบเก้าถ้าก้าวไกลยังเดินหน้าเสนอชื่อของคุณพิธาอยู่เนี่ย
ก้าวไกลต้องมั่นใจจริงนะว่าจะได้เสียงสวถึงไม่ใช่พูดลอยบอกว่าถึง
แต่พอถึงเวลาจริงแล้วมันไม่ได้
นอกจากนี้ก็จำเป็นที่จะต้องเตรียมแผนสองด้วยถ้ายติถูกตีตก
เพราะก็มีสวหลายคนออกมาประกาศจุดยืนแล้วว่าถ้าเกิดเสนอชื่อซ้ำคือชื่อคุณพิธาอีกเนี่ย
จะเสนอให้ใช้มาตรา สี่สิบเอ็ด นั่นก็คือห้ามการยื่นยติซ้ำหรือว่าเรื่องเดิมในสภา
อันนี้ก็ต้องมาประชุมกันว่าถ้าเกิดเจอประเด็นนั้นเข้าไปเนี่ยจะทำยังไงกันต่อ
ไม่ว่ายังไงก็ตาม หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงของเพื่อไทยยังไงก็พร้อมสนับสนุนคุณพิธาอยู่แล้ว แต่
คุณพิทาเองก็ต้องตอบพักร่วมให้ชัดเจนหน่อย

จะสู้ถึงที่สุดมันคือเมื่อไหร่

ว่ามันไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายดายเลย
ก็ต้องตกลงกันซึ่งวันวันจันทร์เนี่ย

เราใครจะให้ใครเสนอชื่อใคร
อันนี้ก็ต้องคุยกันในวันจันทร์ให้ได้ข้อสรุป

เราก็ จะสนับสนุน

การที่จะหยุดพอแล้วเนี่ยคือเมื่อไหร่ อืม

เพราะว่าเราก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่าคะแนนมันไม่ได้

หัวหน้าพักเป็นธรรมเองก็ออกมา

ให้โอกาสก้าวไกลแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ

รับได้กับแนวทางที่ก้าวไกลจะขอแก้ตัว
แต่ต้องคุยกับพักเพื่อไทยให้ชัดเจนก่อน ครับ

เพราะสิ่งที่เป็นห่วงตอนนี้เนี่ยคือการโหวตรอบสอง
มันอาจจะมีพักการเมืองเสนอชื่ออื่นขึ้นมาแข่งขัน
เพราะกระแสข่าวก็มาเยอะเหมือนกันนะคะ
ขณะเดียวกันถ้าก้าวไกลและเพื่อไทยเสนอชื่อมาพร้อมกันเนี่ย

เพราะฉะนั้นไปคุยกันมาให้ได้ข้อสรุปก่อนว่าจะเอายังไง ถ้าอ้างอิงจากที่เมื่อวานนี้คุณ